สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม
ขอเชิญหน่วยงานเข้าร่วมการประชุมชี้แจงเป้าหมายการสนับสนุน
งบประมาณด้านวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม
และแนวทางจัดทำคำของงบประมาณของหน่วยงานในระบบวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม
เพื่อสร้างความเข้าใจ สื่อสาร แลกเปลี่ยนเรียนรู้
และพบกันในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน